ไปดูต่อกันที่สาวหยาดทิพย์ราชปานกันหน่อยค่ะ
คนนี้แหมเรื่องหัวใจพักหลังนี่เหมือนจะเงียบกริ
แต่จริงบอกเลยว่าเสือซุ่มนะจ๊ะ
เธอก็มีคนดูแลหัวใจอยู่จริงหรือเปล่า
นี่นี่สถานการณ์คลายล็อกกันไปแล้วค่ะ

เมืองมะลิการอสอร้อยยี่สิบสี่นะคะจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เขาขอเปิดพื้นที่โซนใหม่ปลายสวนภรรยา
เป็นพื้นที่วัฒนธรรมแห่งใหม่สำหรับการเรียนรู้เกร็ดประวัติศาสตร์
ก็มีนี่แหละค่ะหยาดทิพย์ราชปานมาร่วมงานเปิดตัวครั้งนี้ด้วย
มาในชุดไทยสวยงามเลยค่ะ
น้องหยาดนะคะได้ลองชิมเครื่องว่างสำหรับไทยโบราณ
แล้วก็พาเดินเที่ยวชมหลายจุดเลยก่อนจะ
ตข่าวคราวกันกับพี่ๆนะคะพี่ๆสื่อมวลชนเรื่องของหัวใจค่ะเห็น ว่ามีความรักครั้งใหม่เป็นหนุ่มนอกวงการแต่ก็ยังอุบเอาไว้ในคำว่าแฟนยังไม่ใช้ค่ะเธอบอกว่าเป็นคนที่ให้กำลังใจกันและกันแต่พอถามว่าจะมีโอกาสได้รู้จักชื่อเสียงเรียงนามฝ่ายชายบ้างหรือเปล่า ค่ะ
บอกชัดเลยครั้งนี้ขอเป็นเรื่องของความส่วนตัวให้กับความรักค่ะ
คือโตแล้วอะมันแบบ รู้ว่าสองคนพอแล้วอะ
คือคบกับใครเลิกกับใครอะไรอย่างนี้
จริงเป็นเรื่องส่วนตัวหยาดว่ามันก็สบายใจกว่าสำหรับหยาดนะคะ

เพียงแต่ว่าหมายความว่าถ้าให้มานั่งถ่ายรูปลงโซเชียลอะไรอย่างนี้
เราก็แค่รู้สึกว่าเออเราเก็บไว้เป็นเรื่องของเราก็ได้อะไรอย่างนี้
ช่วงไหนโสดช่วงไหนมีแฟนก็เราก็บางทีตอบไปตอบมา
แล้วก็แบบ นึกออกไหม ตอบมาเยอะแล้วอะ
คือเหมือนไม่อยากมีข่าวแล้วก็เลิกบ่อย

อยู่วงการมานานก็จะรู้อะไรเยอะแบบนี้นะคะ
ตอบมากไปเดี๋ยวก็ดูไม่ดีเดี๋ยวพอมาเลิกกันอีกทีนึง

ใช่แล้วค่ะ save ตัวเองไว้ก็ไม่อยากตอบเยอะนะ